นี่เลยมาดูความสวยความปังดีกว่าของคุณเอ๋พรทิพย์ค่ะ
คุณเอ๋พรทิพย์นี่เป็นเมียพอนะคะ

พี่ป๋อนั่นเองคุณผู้ชมบอกเลยว่าคนนี้นะนะนี่แบบว่าหวงภรรยามากเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยเขาเห็นแบบว่าภรรยาลงรูปชุดว่ายน้ำแบบ
ช่วงซัมเมอร์ก็ชุดว่ายน้ำก็ต้องมาป่ะ
เอาอีกแล้วเหรอทีมรีทัศน์มาอีกแล้วเหรอ
เมอร์เนี่ยมันเป็นบิกินี่ได้มันไม่ผิดกฎพี่ป๋อ
บอกเลยพี่ป๋อกลายเป็นมนุษย์ข้างรักไปแล้วค่ะ
อันนี้เราไม่ได้พูดเกินจริงนะคุณผู้ชมดูสิ
ภาพหน้าจอพี่เอ๋เนี่ยลงถ่ายรูปบิกินี่ที่ไหนพี่ป๋อเนี่ยต้องตามไปรีทัศน์
ปกปิดส่วนที่แบบว่าโผล่ออกมาเลยนะของพี่เอ๋
ตลอดว่าชนิดทุกรูปต่อรูปแบบไม่ค่อยปล่อยผ่านเลย
บางรูปเนี่ยก็รีทัศน์แบบว่าพี่คอเต่าไม่ได้นะ

ซึ่งล่าสุดค่ะเราได้เจอพี่เอ๋เปิดใจเลยว่าการันตีเรื่องความสามีหวง
จะใส่ชุดไหนโพสต์รูปอะไรเนี่ยต้องให้พี่ป๋อเช็คทุกครั้งเลย
วันไหนที่สามีเนี่ยไม่ได้ไปกองถ่ายนะ
ก็จะไม่ชอบให้พี่เอ๋ออกไปข้างนอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม
กลัวกลัวเมียไปแอบมีชู้

ส่วนรูปที่เคยลงกับโอป้าเกาหลีค่ะพี่ป๋อก็ขอร้องให้เลิกลงได้แล้วนะ
ส่วนที่เห็นพี่เอ๋นะหุ่นดีแบบนี้

ด้วยสาเหตุที่ว่าไม่อยากเป็นโรคเป็นภัย
แต่ไปมาผลพลอยได้ก็คือน้ำหนักมันลดลงค่ะ
ก็คือการผอมที่สุดในชีวิตของแม่เอ๋แล้วนะ

ผอมที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ
เราแค่เราแค่รักษาสุขภาพกลัวเราป่วย
แต่มันผลพลอยได้จากตรงนั้นมันก็ทำให้เราดู

เอ๋ว่าบางทีเราก็สะใจดีเนาะ
สะใจ อย่างเมื่อก่อน
คือแบบมันก็สะใจดีคือแบบว่าปกติแล้วอะ

ลงรูปไอจีแบบเพ้อฝันอะไรอย่างนี้
เขาก็ไม่ชอบเขาบอกว่าทำไมจะต้องลง
คือเหตุจำเป็นอะไรจะต้องลงลงไม่ลงรูปหัวล่ะ

เหตุจำเป็นอะไรจะต้องลงลงทำไมไม่ลงรูปผัวล่ะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงเลยนะคะ

หายปลาร้าเนี่ยชัดเจนมากเลยเนาะ

เออสุดยอดไปเลยจ้ะ

เพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ สี่สิบห้า ปีไป

กับกวนแม่ค่ะโดยใช้ชื่อปาร์ตี้ว่า

โอค่ะเปิดใจเรื่องธุรกิจที่ลงทุนทำกับเพื่อนสาวฮาน่า

เป็นลูกสาวคนโตของน้องแสนดีนะคะ

เมื่อลูกขอแม่ก็จัดให้

เตรียมคัมแบ็ควงการอีกครั้งแล้วละจ้า

แม่ก็แบบแหมมันยังอะลูกอีกแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย

แต่พอดีก็เนี่ยโควงโควิดอะไรต่าง

ก็ดูกันไปแต่ก็มีติดต่อมาก็ดีใจแล้ว

เผื่อมี มาเล่นทั้งที

โอ้โห น้องแสนดีลูกสาวเนี่ยเชียร์เลย
แม่โอ๋นะเมื่อไหร่จะเล่นละครสักทีนะคะ

แอคติ้งของน้องแสนดีเนี่ยก็เกินร้อยเหมือนกันนะคะ

ที่สำคัญนานแล้วไม่เห็นผลงานละครเลยนะ
คิดถึงเนาะถ้าคุณแม่ยังไม่กลับไปเล่น

อันนี้ไอเดียดี จัดจ้านอยู่เหมือนกัน